อะดูเรื่องของรางวัลกันไปแล้วคนโชคดีกันไปแล้ว
ใครอยากโชคดีพาคุณผู้ชมไปทำบุญ
ส่วนหนึ่งนี้ก็มาจากการทำบุญเหมือนกันนะคะ
พาไปทำบุญกันต่อนะคะที่พระธาตุนาดูนที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
มาร่วมรำกับนางรำห้าพันคน

คุณตายอรไทยค่ะมารำบวงสวง
พร้อมนางรำห้าพันคน
รำบวงสวงมีชื่อว่า
ระบำจำปาสอนนาตการ
นอกจากนี้ก็รำขอพรพระธาตุนาดูลและฟ้อนอภิวาทพระธาตุนาดูลด้วยนะคะ
นอกจากคุณตายอรไทยแล้วนักร้องขออภัยนะคะนางรำห้าพันคนแล้ว
นายกเหล่ากาชาติจังหวัดและนายกอบจมหาสารคามรำด้วยเช่นกัน
นามัศกาลพระบรมธาตุนาดูลเป็นงานที่จัดขึ้น
ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและถวายเป็นพุทธบูชา
รวมทั้งกระตุ้นให้คนในท้องถิ่น
เห็นความสำคัญและเกิดความหวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วที่จัดขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะ
ปีนี้จัดขึ้น หนึ่งถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้
วันเก้าคืนและวันที่แปดกุมภาพันธ์ตรงกับวันพระใหญ่ด้วย
วันมาคบูชานะคะจะมีการปฏิบัติธรรม
เวียนเทียนรอบองค์พระธาตุนาดูล
ใครที่สะดวกไปร่วมงานกันได้เชื่อว่า
การได้ไปนามัศกาลพระบรมธาตุนาดูลถือเป็นมงคลต่อชีวิต
ช่วยเพิ่มภูมิบารมีแล้วก็จะโชคดีตลอดไปในห้าพันคนคุณ
ยาวไปจนถึงด้านหน้าถนนนั่นแหละ
ก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะคุณผู้ชม